เป็นประจำนะในช่วงของเที่ยงกินฟินเที่ยวทั่วไทย
อยากพาไปทั่วไทยเลยอยากกินอะไรได้กินอยากฟินอะไรได้ฟินนะฮะ
วันนี้พาไปกินและฟินหลายอย่างคุณผู้ชมไปดูกันว่าเราจะพาไปไหนฮะ
นี่คุณพาไปฟินกับนางรำแล้วฟินกับตำรวจคนนี้หน่อยคุณ
ระหว่างนางรำกับตำรวจคนไหนรำเก่งกว่ากัน

คุณคือเขาบอกถ้าดนตรีมันจะมันขนาดนี้ใครจะอดใจไหว
ผมขอฟังเสียงดนตรีนิดนึงได้ไหมในงานนะขอฟังนิดนึง
ของเรามีเสียงไหมฮะ

นี่แหละคุณผู้ชมฮะอย่างที่บอกไปแหมดนตรีมาตามสายแบบนี้
นางรำอยู่ข้างหลังแบบนี้ตำรวจจะทนไหวเหรอคุณ
ตำรวจอำนวยการจราจรอยู่
แต่ว่าคนที่เห็นตำรวจทำหน้าที่อยู่ตรงนี้บอกโอ้โห

ก็ดูสิเอวตำรวจเอวดีสะโพกดีนะ
เอวพริ้วเลยคุณฮะจริงแล้วเนี่ย
งานนี้เป็นงานแห่ที่พังงานะครับ
เขาเป็นขบวนแห่เพื่อที่จะไปจัดงานสมโพธิศาลหลักเมืองพังงาประจำปี สองพันห้า
กำหนดจัดขึ้นระหว่างวันที่ สาม ถึง สิบเอ็ด มิถุนายนนะครับ
ก็เป็นความร่วมมือร่วมใจของชาวจังหวัดทุกคนละคุณ

ดูสิมีช้างด้วยมีนางกรรมมีของดีประจำจังหวัดอะไรมากมาย
และสิ่งที่สำคัญเพื่อความเป็นสิริมงคลด้วย
แต่ว่าหลายคนไปจับจ้องมองตำรวจสายแดนเลยฮะ
เพราะว่าเห็นนางรำเขารำเพลงมันก็สนุกสนาน
ตำรวจก็รำไปด้วยโบกรถไปด้วยจ้า
นี่ป้ายป้ายนี่จะโบกหรือจะรำครับคุณตำรวจนะครับ
เป็นสีสันข่าวเอามาฝากคุณผู้ชมกันนะ
ใช่ค่ะดูแบบนี้แล้วก็อมยิ้มเนาะ
จริงรำไปด้วยนะโบกรถไปด้วยอย่างนี้
ทีนี้คุณเห็นแบบนี้แล้วเดี๋ยวพาไปสายขอพรกันหน่อยดีไหม
เผื่อใครอยากขอพรพาไปนี่เลยค่ะที่ประตูแห่งการเวลาอยู่ที่วัดนี้เลย
ไปไหว้พระด้วยไปมุดซุ้มประตูแห่งการเวลาด้วย ถูกต้องค่ะ
นี่คือวัดเลจธรรมกิจนะคะที่จังหวัดนครนายกเขาเชื่อว่าวัดนี้มีประตูแห่งการเวลา
และท่านเจ้าอาวาสพระครูประหลัดภัยรัฐเนี่ยบอกว่าอุโบสถหลังเก่าเนี่ยมีต้นโพ
สี่ต้นเนี่ยปกคลุมกำแพงโบสถ์แล้วเดี๋ยวคุณดูนะแต่ละต้นเนี่ยอายุแบบร้อยกว่าปีแล้วดูสิแบบเนี้ย ครับ
นี่เห็นประตูอยู่ไกลนี่ฮะนี่พังประตูแห่งการเวลา
ถูกต้องค่ะต้นโพจะขึ้นคลุมทางเข้าโบสถ์แล้วก็ประตูนี้มองไปก็ดูลึกลับไง
เหมือนประตูย้อนอดีตชาติ ใครมานะคุณเขาจะตั้งจิตอธิษฐานแล้วก็ลอด ครับ
ลอดผ่านขอให้เจอแต่สิ่งดีๆที่จะเข้ามาในชีวิตนี่ดูสิอุ้มลูกอุ้มหลานเนี่ย
ลอดผ่านประตูขอให้แข็งแรงหมดทุกข์หมดโศก
แล้วก็พาเด็กมารอดเขาเชื่อว่าถ้าเกิดเด็กมารอดจะว่านอนสอนง่ายเป็นเด็กดีไม่ดื้อไม่สนนะคะ
นี่แปลกตาเหมือนกันนะคุณนะคือเหมือนมีซุ้มประตูเดิมอยู่เป็นกำแพงเป็นอิดเป็นอะไรแบบนี้
แล้วก็มีรากของต้นโพมาปกคลุมไว้แบบนี้โอ้สวยงามและสิริมงคลนะ
ไปกันได้ที่วัดเลจธรรมกิจนะฮะที่นครนายกนั่นเองนะครับ
อ้าวอิ่มบุญกันแล้วไปอิ่มท้องกันบ้างพาไปที่ร้านนี้ฮะร้านก๋วยเตี๋ยวปากหม้อ
และเป็นปากหม้อแบบแปลกด้วยเขามีรางน้ำให้ไหลไปแบบนี้ไปเสิร์ฟถึงโต๊ะถึงที่เลยคุณ

หมุนตามรางน้ำแบบนี้คุณจะกินอะไรส่วนแม่ค้าทำอะไรอยู่
แม่ค้านะก็กำลังทำข้าวเกลียบปากหม้ออยู่นะทำก๋วยเตี๋ยวปากหม้ออยู่
แล้วก็จัดใส่ชามแล้วก็เอาลงน้ำแบบนี้เลย นี่คุณผู้ชมฮะผมพาไปที่ร้านร้านนี้โอ๊ย
มีทั้งซุปหมูน้ำใสเล้งปลาเส้นลูกชิ้นไก่น้ำใสตีนไก่ปีกไก่บน
ต้มยำน้ำข้นเย็นตะโฟและที่สำคัญนะฮะก็มีเมนูเรื่องของก๋วยเตี๋ยวปากหม้อ
ที่มีความหลากหลายนี่แม่ค้าทำปากหม้อแบบนี้ใส่ไส้ไปหลายอย่าง
จะเอาไส้ข้าวโพดไส้กุยช่ายกะหล่ำปูอัดหมูสับจานละสิบบาทเท่านั้นเอง
หลังจากนั้นก็เอาใส่ถ้วยแล้วก็ลอยวนไปเวียนมาแบบนี้แล้ว
แต่ลูกค้าจะชอบนี่เอาใส่ถ้วยแบบนี้แล้วก็ลอยวนไปเวียนมาแบบนี้นะฮะ
ถามว่าร้านนี้อยู่ตรงไหนร้านอยู่หลังตลาดเอ็นทรีโอตรงข้ามวัดโป่งไผ่
ตำบลท่าตูมอำเภอศรีมหาโพธิจังหวัดปราจีนบุรีร้านเปิดทุกวัน
ไม่มีวันหยุดเลยจ้าไปกันได้เลยก๋วยเตี๋ยวปากหม้อหมุนวนในบรางน้ำนะฮะ

คุณเคยกินไหมก๋วยเตี๋ยวปากหม้ออร่อยนะอร่อยจริง
ใช่ค่ะคือมันจะมีความเป็นเหมือนกับข้าวเกลียบปากหม้อ
แต่มันเป็นลักษณะฟิลก๋วยเตี๋ก๋วยเตี๋ยวแบบนี้

คุณผู้ชมคะให้มันเข้ากับบรรยากาศหน่อยค่ะ

อีกจนอดใจไม่ไหวเอามาให้ดูอีกนะฮะ
ใช่ค่ะนี่ให้เข้ากับบรรยากาศอย่างที่บอกวันมหาสมุทรโลกค่ะ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยที่ภาพที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะคะ

ห่างจากเกาะเต่าไปประมาณสิบสองกิโลค่ะ
ที่เกาะพงันจังหวัดสุราธานีเนี่ยนะ

ใหญ่มากนะคุณดูแล้วเปรียบเทียบกับไซส์ของคน
น่าจะยาวแบบห้าเมตรได้เลยค่ะ

เนี่ยแล้วนักท่องเที่ยวนะนะเขาก็มาดำน้ำ

ประทับใจที่เจอฉลามวานที่จุดตัวเบอร์เริ่มแบบนี้นะคะ
กับเขาได้นะแต่ต้องห่างสักประมาณสามเมตรนะคุณนะ
เพื่อไม่ให้ไปรบกวนเขาด้วยเนาะ

ผมฟรีไดท์ผมอยากเจอสักครั้งหนึ่ง

ฉันเคยไปเจอมาแล้วฟินสุดเลยจริง

แต่อย่าลืมอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมด้วยวันมหาสมุทรโลกนะครับ